คุณผู้ชมคะเจอกันนะคะในไทยรัฐทันข่าวเนี่ย

หรือว่าจะไปกดไลค์กดติดตามได้ทุกช่องทาง

เราไปเริ่มกันที่เรื่องร้อนกันก่อนเลย
นะอากาศมันก็ร้อนคนก็หัวร้อนตามกันไป
เหตุการณ์นี้มีคลิปเปิดเผยออกมานะคะเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
จอดรถกลางถนนเปิดประตูลงมาไปทุบรถอีกคันหนึ่ง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเจ้าตัวตะโกนด้วยบอกว่า
มีเมียท้องอยู่ในรถไปดูค่ะ
ลงมาดิ ไม่ลงมาดิ มีคนท้องอยู่ ลงมาลงมา มึงก็ลงมาดิ

ลงไปดิ
คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะพี่ปอก็เห็นแล้ว
ไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยแล้วนะคะเพราะเราขึ้นทรัพย์ให้หมดเรียบร้อยเลยนะ
ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างแต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินเพราะอะไร
เพราะคลิปเนี่ยถูกเผยแพร่ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ว่าจุดเกิดเหตุ
และจุดเริ่มต้นมันมาจากการขับรถปาด
ขับรถเฉียดชนกันหรือเปล่า เพราะว่าหนุ่มหัวร้อนคนนี้ที่อยู่ในรถเก๋งคันสีขาว
เขาถึงขับมาเทียบรถเก๋งคันสีเทาคันนั้นค่ะแล้วเปิดประตูลงมาตอนแรกด่าอย่างเดียว
สุดท้ายลงมาด่าไปด่ามาชวนให้คู่กรณีลงมาจากรถให้มามีเรื่องกัน
ก่อนที่จะทุบไปที่หน้ารถหลายต่อหลายครั้งแล้วจะมีประโยคที่พูดออกมาว่า
มึงลงมาสิเดี๋ยวต่อยให้แว่นหลุดแสดงว่าคนขับรถอีกคันนึงต้องใส่แว่นแน่นอน
และอีกเรื่องหนึ่งคือบอกว่าเมียกูท้องอยู่นั่นก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ที่เรารู้เลยว่า
แสดงว่าเขามีภรรยาที่ท้องอยู่บนรถ แต่พอพอคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมคะ ค่ะ
มันก็มีหลายฝั่งหลายฝ่ายเขาออกมาให้ความคิดเห็น
คือคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะจริงอันนี้เพจเฮียขับรถเขาโพสต์เอาไว้
คนหลายคนบอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่าพี่มีเมียท้องอยู่พี่ต้องมีสตินะใจเย็นให้มากกว่านี้
หรือบางคนบอกว่าเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขาไปขับเบียดกันแบบไหน
พี่คนนี้ก็ถึงได้โมโหหัวร้อนได้ขนาดนี้
หรือบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่ารถคู่กรณีเนี่ยเขาเกิดเป็นคนจริงใจร้อนขึ้นมา
แล้วลงมามีเรื่องกลัวว่ามันจะกลายเป็นไม่คุ้มกันนะสิ
ก็เป็นว่าคุณผู้ชมเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์
ขอให้ ใจเย็นกันหน่อยละกันนะคะบนท้องถนนค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกแหละว่าคลิปนี้มันเป็นช่วงหนึ่งของเหตุการณ์
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น

เหตุมันจะได้ไม่ลุกลามบานปลายนะคะ